จังหวะนี้เกียรติยศจ่ายบอลพลาดมาเข้าทางอนันต์วัฒน์แข้งทีมเหย้า
ก่อนเจ้าตัวจะพาบอลขึ้นมายิงเข้าประตูไปอย่างสุดแรง
อันดับที่สี่ ทีมพัทยาไทเทคเจ้าถิ่น
โดยลูกนี้นนทพันธ์ได้โอกาสแต่งบอลหนึ่งจังหวะ
ก่อนปั่นบอลด้วยซ้ายจากเขตแดนตัวเองเข้าประตูไปอย่างไม่น่าเชื่อ

อันดับที่สาม มากันที่สนามศูนย์กีฬาในร่มสิริวัณวลีกีฬาเวท
จังหวะนี้วิทยาด้วงภูได้บอลจากฝั่งขวา
ก่อนจะปั่นด้วยซ้ายเสียบสามเหลี่ยมทรงสองเข้าไป
งานนี้กองเชียร์ได้เฮกันเลยทีเดียว
อันดับที่สอง มังกรเทพบางกอกซิตี้
เปิดบ้านรับการมาเยือนมเกษมบัณฑิต
จังหวะนี้ ปรัชญาศรีมันตะ รับบอลจากแข้งร่วมทีมก่อน
เจ้าตัวจะครึ่งบอลหนึ่งจังหวะแล้วไขว้บอลเข้าประตูไปอย่างเหนือชั้น

ที่สนามผู้ติดอันดันบางนาตาหาน้ำราชนาวี

ดาห์นี้ ที่สนามภูติอนันต์บางนาตหาน้ำราชนาวี เจ้าบ้านรับการมาเยือนของโตเล็ก
ห้องเย็นท่าข้าม ลูกนี้ทีมเยือนได้โอกาสบุกโดยเวนเดลฉกบอลได้จากริมเส้นฝั่งขวา ก่อนจะยกบอลกร

ทวารทีมเจ้าถิ่น ลูกนี้กดไลค์ไปเลย
ส่วนโปรแกรมนะครับการแข่งขันวันนี้เตะสี่คู่นะครับ

กรมทางหลวงเจอกับศรีสะเกดอันดับแปดเจออันดับสิบนะครับ
เกษมบัณฑิตอันดับสี่เจอกับราชนาวีอันดับเก้า หก
จ่าฝูงเจอกับพัทยาไทเทคอันดับสิบเอ็ด
แล้วก็สมุทรสาครอันดับหกเจอกับนครราชศรีมา
เดอะมอลวีวันอันดับสิบสี่ซึ่งตกชั้นไปแล้วเป็นทีมแรก

ส่วนพรุ่งนี้ติดตามโปรแกรมสำคัญทางหน้าจอ
ไทยรัฐทีวีกับการลุ้นแชมป์ของอีกหนึ่งทีม